นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้หาบรือกับนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น

เช่นการพัฒนาอุตสาหกรรมและโครงสร้างพื้นฐาน
ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
และยังขอให้ญี่ปุ่นสนับสนุนการส่งเสริมความเชื่อมโยง
พัฒนาทรัพยากรมนุษย์และสิ่งแวดล้อม

ก็ได้ชื่นชมบทบาทผู้นำอาเซียนของไทย
ที่สามารถผลักดันให้บรรลุผลการประชุมที่สำคัญ
ต่อการพัฒนาภูมิภาคได้ประสบความสำเร็จนะครับ
ส่วนอีกเวทีในการหาบรือกันที่น่าสนใจ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สหรัฐอเมริกานะครับ

เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีของไทย
ได้ฝากให้สหรัฐนั้นทบทวนกรณีตัดสิทธิพิเศษ
กับสินค้าของไทยในฐานะที่เป็นมิตรต่อกัน
ซึ่งรัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐระบุว่าฝ่ายสหรัฐเอง
พร้อมจัดให้มีการหาบรือกับรัฐมนตรีพาณิชย์ของไทย
ในการหาทางออกหรือว่าอุทธรณ์สินค้าบางรายการ

โดยสหรัฐจะรับไปพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง
เพื่อไม่ให้กระทบต่อภาคเอกชนของไทยด้วยนะครับ